ไปดูเรื่องราวของขโมยขโจรเนอะ
เพราะว่าที่จังหวัดพัทธลุงครับไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งฮะ
มาขโมยของเนี่ยนะฮะกะมางัดตู้บริจาคภายในวัด
งัดไม่สำเร็จทำยังไงต่อรู้ไหม

ให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปก่อนนะครับ
พยายามอยู่นะฮะในการที่จะงัดตู้บริจาคครับ
แล้วคุณรู้ไหมงัดไปงัดมางัดไม่ออก
แต่เดี๋ยวจะได้เห็นโฉมหน้าของคนร้ายครับ
ค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะนี่เห็นไหม
งัดอยู่พักใหญ่งัดยังไง ก็งัดไม่ออกครับ
แล้วคนร้ายเนี่ยนะฮะสวมกางเกงขาสั้น
เป็นขาสั้นยีนแหละสีขาวเสื้อแขนยาวนะ
คือเขาใช้ครีมตัดกุญแจ
ตัดอยู่พักใหญ่ ตัดไม่ได้สักที
แล้วตู้บริจาคนี้ตั้งอยู่หน้าบริเวณพ่อท่านในเขื่อน
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขาเคารพรักบูชานะครับ
แล้วก็เป็นเจดีใส่อัฐิของอดีตเจ้าวาดวัดโดนคลาน
อย่างที่บอกฮะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านที่อยู่คู่วัดมานานกว่า
ปีเลยนะโอ้โหก็งัดอยู่พักใหญ่ประมาณสักสิบนาทีได้อะ
ดูตามภาพเลยคุณผู้ชมทำอยู่อย่างนั้นอยู่พักหนึ่งอะฮะ
แต่สุดท้ายตัดกุญแจตู้บริจาคไม่ได้
ถอดใจเลยไม่เอาแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนยังไง ตัดสินใจปีนขึ้นไปเลย ทีนี้ปีนขึ้นไปปีนไปทำอะไร
กล้องวงจรปิดครับ ไปเอากล้องวงจรปิด แล้วคุณดู ภาพนะ คุณดูภาพนะ ภาพจากกล้องวงจรปิด อืม ปีน ละปีนละอืม ค่ะ
จับได้ชัดเจนเลย ว่าหน้าตาเป็นไงจ๊ะ เอ๋ นี่ไง เห็นหน้าจ๊ะเ อ
คือ ก็เห็นนะนะเห็นตาอยู่นะ คิดอะไรไม่ออกอะ ไม่รู้จะเอาอะไรไปดี
เอากล้องวงจรปิด มันก็จับหน้าได้ชัดเจนแบบนี้แหละครับ
พอได้กล้องวงจรปิดสมใจอยากลบหนีหายไป
เช้ามาครับคุณผู้ชมครับไปเจอกับผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับ
พระสมุธนพัฒน์ธนพัทโทเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส
ท่านเองก็เล่าให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนนะ
โอ้โหขอไปขอไปช่วงช่วงเวลาที่ก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นช่วงหลังเที่ยงอะนะ
ก็คือประมาณว่าช่วงกลางวันแสกเขาว่าอย่างนั้นนะ
แต่ดูจากภาพแล้วก็ดูมืดพอสมควรคุณผู้ชมครับ
แล้วก็มีพระลูกวัดที่อยู่ที่กุฏิใกล้เคียงกับสาราที่ประดิษฐาน
เพราะท่านในเขื่อนได้ยินเสียงสุนัขเห่าแต่ตอนแรกก็ไม่คิดอะไรไง
เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงรถก็คาดว่าน่าจะเดินมานะ

คือเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันน่าเศร้าใจอย่างหนึ่ง
เพราะว่าวัดแห่งนี้นะไม่ใช่แค่ครั้งแรกที่โดนแบบนี้
แต่ที่โดนเป็นประจำก็คือพวกมาขโมยของอะ
คือเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เคยเกิดเหตุมีคนแอบเข้ามาใช้ขวานทุบทำลายพ่อท่านในเขื่อน
ก็หวังจะมาขโมยทรัพย์สินนั่นแหละครับเนื่องจากคิดว่ามีสมบัติเก่าแก่บรรจุอยู่ในนั้น
ซึ่งครั้งนั้นก็สร้างความสะเทือนใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่อย่างมากนะ
เท่านั้นไม่พอครับในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาก็ยังคงเจอมือดีแอบย่องเข้ามางัดตู้บริจาคเพื่อเอาเงินนี่แหละค่ะ
งัดไปเท่าไหร่รู้ไหม สองถึงสาม รอบได้ ก็เสียหายหลายบาทอยู่เหมือนกันนะครับ
ทางวัดเขาก็เลยตัดสินใจตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้แล้วก็เปลี่ยนกุญแจปิดตู้บริจาคให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
คืองัดยากกว่าเดิมแล้วอะ ทั้งนี้ครับพระ พระผู้ช่วยเจ้าอาวาสเนี่ยนะครับ
เหนือจากแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วตอนนี้วัดต่างก็มีการวางมาตรการในการป้องกันคนที่จะมาลักลอบ
ย่องเข้ามางัดตู้บริจาคด้วยวิธีการต่างๆ

แต่ละวัดคงต้องดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษ

เพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในหลายครั้งหลายลักษณะแล้วเนี่ย
ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว
เป็นเรื่องที่ต้องจะต้องช่วยกันละเพราะว่าแต่ละวัดเขาก็ต้องมีมาตรการที่มันแข็งแรงเข้มแข็งมากขึ้นในการดูแลตัวเอง
เวลาโจรขโมยของในวัดเนี่ยชาวบ้านเองเขาก็ไม่สบายใจ

ก็เป็นหูเป็นตาร่วมด้วยช่วยกันก็แล้วกันนะคะยังไงขอให้จับคนร้ายได้เนอะ